การปั้นขึ้นรูปเป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่เครื่องปั้นดินเผาจะออกมาสวยงามเพียงใด
ก็ขึ้นกับจังหวะของช่างที่จะปั้นขึ้นรูป โดยการปั้นขึ้นรูป
ช่างแต่ดั้งเดิมจะได้รับการเรียกขานว่าช่างปั้นล่อ เพราะการปั้นล่อ
คือการนำดินที่ผ่านการเหยียบด้วยเท้าคัดด้วยมือแล้วมาปั้นให้เป็นท่อนดินก่อน
แล้วจึงนำมาเป็นฐานของงานปั้นดิน ค่อยๆแผ่เนื้อดิน
และเพิ่มปริมาณดินให้กับชิ้นงานไปเรื่อยๆซึ่งมีลักษณะที่เรียกกันว่าเป็นการปั้นล่อ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน